ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีดราม่านี้เกิดขึ้นครับ
ความขัดแย้งทางการเมืองทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
แล้วคราวนี้เกิดขึ้นกับคนดังครับคนดังระดับคุณบินบรรลือฤทธิ์ครับ ครับ
เมื่อวานนี้นะครับเขาบอกว่าเขาอัดอั้นตันใจที่สุดแล้ว
ที่ออกมาชุมนุมทางการเมืองพี่บินเปิดใจทั้งน้ำตา
จุดยืนเรื่องของการปกป้องสถาบัน
แล้วก็ประกาศลาออกจากมูลนิธิร่วมกับตันยู
ที่พี่บินทำงานมาเป็นเวลาหลายปีครับ
ไปชมบางช่วงบางตอนกันครับ
ประเด็น หาว่าคนอย่างผมเนี่ยนะ
จะไปตบเด็กชูสามนิ้ว
ผมไม่มีความคิดอุบาทชาติชั่วแบบนั้นหรอกครับ
ที่ผมบอกว่าถ้าผมเจอต่อหน้า
ใครที่ยกนิ้วกลางไอ้คนที่ยกนิ้วกลางให้ขบวนเสด็จนั้นน่ะ
ผมจะตบจริงๆผมโมโหผมเห็นภาพแล้วมันโมโห
เพราะเด็กไม่เกี่ยวกับผมเด็กจะชูสามนิ้วกี่นิ้วเรื่องของเขา
เขามาเรียกร้องประชาธิปไตย มาเรียกร้องอนาคตของเขา
นั่นเรื่องของเขาผมไม่เคยไปประชุมไปชุมนุมกับม็อบ
ตั้งแต่เสื้อเหลืองเสื้อแดงมาสมัยไหนผมไม่เคยไปยุ่ง
ไม่เคยขึ้นเวที ผมมีเวทีเดียวคือเวทีพระมหากษัตริย์
ไม่เกี่ยวกับเด็กชูสามนิ้ว อันนั้นผมสนับสนุนเลยครับ
ถ้าทำแล้วมันเกิดอนาคตที่ดีกับประเทศชาติกับผู้ส่วนรวม
ยินดีผมยินดี ผมรัก

ไม่ให้ผมไปขัดขวางไอ้สิ่งชั่วร้ายไอ้พวกที่มันจะ ทำ

ผมต้องขอโทษทางมูลที่วันนี้นะฮะ เพื่อความ สบายใจ ผม ขอลาออก
จากมูลนิธิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ อืมคือคุณผู้
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปเข้าใจพี่บินเนี่ยเข้าใจเรื่องของหมวด
หมู่ก่อนว่ากลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้มันมีหลายกลุ่มเหลือเกิน
นะคะเอาแบบภาพใหญ่ก่อนภาพใหญ่ก็คือกลุ่มราศดรหก
สาม กับกลุ่มเสื้อเหลืองทีนี้ในสองกลุ่มเนี่ยเขาแบ่งกลุ่ม ครับ
ย่อยกันมาอีกนะเอาเฉพาะกลุ่มเสื้อเหลืองก่อนนะฮะกลุ่ม
เสื้อเหลืองเนี่ยคนที่ตั้งใจจะปกป้องสถาบันจริงไม่ยุ่ง
เกี่ยวกับการเมืองพี่บินเขาอยู่กลุ่มนี้ กับอีกขาหนึ่ง ครับ
ก็คือกลุ่มที่ปกป้องนักการเมืองก็คือไม่อยากให้ลุงตู่ลา
ออกนั่นแหละกลุ่มเสื้อเหลืองอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คนละ ครับ
กลุ่มกันส่วนราศดรเนี่ยเขามีกลุ่มที่ต้องการปฏิรูป
สถาบันคือรื้อโครงสร้างเลยกับกลุ่มที่ปกป้องนักการเมือง
ต้องการแก้รัฐธรรมนูญนะคะอันนี้คนละกลุ่มกัน อ่า
ย่อยแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บินเขาอยากปกป้องสถาบัน
จริงไม่เกี่ยวกับการเมือง คุณคุณปุ้ยรสลินทำ
ช้าได้เห็นค่อนข้างชัดเจน อะมาดูกันต่อเนี่ยครับพี่บินเหลือแต่เสื้อยืดสีเหลืองถอดหมวกมูลนิธิออกเลยถอดชุดมูลนิธิออกเลยแล้ว ค่ะ
เจตนารมณ์ว่าการลาออกในครั้งนี้ไม่อยากให้ใครไปต่อว่ามูลนิธิ ยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองลุก

ส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรส่วนความช่วยเหลือ
ช่วยเหลือที่คุณบินทำทุกวันทุกวันนั่นน่ะหลายคนบอกเฮ้ยลาออกจากมูลนิธิแล้วจะทำต่อไหมอะ ครับ
คุณบินบอกทำต่อนะครับทำในนามบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยแหละฮะ
นอกจากนี้นะครับคุณบินเนี่ยยังย้ำจุดยืนว่าใครจะชูสามนิ้วเขาไม่ว่า
และไม่เคยมีอคติกับแนวคิดเหล่านี้แต่จะไม่ยอมให้ใครมาจับจ้วงสถาบัน
หลังจากไลฟ์นี้เผยแพร่ออกไปครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังผู้จัดการมูลนิธิ
ร่วมกระตันยูนายสมศักดิ์ปานวัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการลาออก
โดยท่านผู้จัดการมูลนิธิเปิดเผยว่าทุกคนตกใจครับที่พี่บินประกาศลาออก
ยังไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้ทำความเข้าใจกันเลย
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ทางมูลนิธิเดี๋ยวจะเชิญคุณบินมาพูดคุยกันอีกครั้ง
เพราะเชื่อว่าคุณบินเนี่ยพูดไปด้วยความอัดอั้นตันใจส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะ
คุณบินลาออกไปเสียดายเพราะคุณบินเนี่ยถือเป็นบุคลากรที่ดีทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม
ทั้งนี้ยืนยันว่ามูลนิธิไม่ได้กดดันเลยนะครับไม่ได้กดดันคุณบินเลย
เพราะมูลนิธิก็ไม่ได้ฝักฝ่ายฝ่ายใดและจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ทั้งนี้ต้องรอเวลาให้คุณบินเนี่ยอาจจะใจเย็นลงใจเย็นลงหน่อยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะพิจารณาเรื่องการลาออกกันอีกครั้งหนึ่ง
ถึงกับร้องไห้นะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้พอไลฟ์ไฟแล้วแบบ
มีทัวร์ไปลงหรือเปล่าถึงตัดสินใจแบบนี้ออกมาอย่างนี้นะ
มีกระแสเยอะเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในทวิตเตอร์นะคะ
ทีนี้มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ส่งหนังสือผ่านทูตถึงรัฐบาลรัฐสภาเยอรมันนะคะ
เมื่อวานนี้กลายเป็นประเด็นค่ะหลายคนเนี่ยก็กังวลใจนะว่า
คือกลุ่มทนายนกเขาเนี่ยเขาก็นัดกลุ่มคนเสื้อเหลืองไป
หน้าสถานทูตเยอรมนีเหมือนกันนะคะบ่ายสอง
แล้วกลุ่มรัศดรหกสามเขาก็นัดไปเหมือนกันห้าโมงเย็นก็กลัวว่า
ทั้งสองกลุ่มผู้ชุมนุมจะไปเจอกันแล้วเกิดการกระทบกระทั่งปะทะกันหรือเปล่า
สุดท้ายไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปประมวลภาพเมื่อวานกันหน่อยค่ะ
สำหรับกลุ่มราศดรหกสามที่มีการรวมตัวกัน
คือในกลุ่มนี้เขามีกลุ่มย่อยหลายกลุ่มนะคะ
เมื่อวานนี้เขานัดรวมตัวกันสักประมาณห้าโมงเย็นที่สามย่านสามแยกมิตรทาวน์
คุณผู้ชมตรงนี้นะอันนี้หน้าวัดหัวลำโพงนะฮะ
บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามเมื่อวานนี้ค่ะ
หลังจากที่มีการนัดรวมตัวกันที่แยกสามญาติสักประมาณห้าโมงเย็น
ปรากฏว่าก่อนถึงเวลานัดค่ะมวลชนเนี่ยทยอยเดินเท้ากันมาเรื่อยนะคะ
ที่หน้าศูนย์การค้าสามย่านมิดทาวน์ติดถนนพระรามสี่
นำโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม

แกนนำได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียให้ผู้ร่วมชุมนุมเนี่ย
งดแสดงสัญลักษณ์ท่าทางที่สื่อถึงนาซี
หรือ เช่นเครื่องหมายสวัสดิกะเป็นต้น
อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ด้านการเมืองของเยอรมนีเขาเนี่ยนะคะอืม
แล้วระวังให้มีการระวังเรื่องของข่าวลวงจากผู้ไม่หวังดี
สร้างความแตกแยกความแตกตื่นให้กับกลุ่มด้วยนะคะ
อาสาลงพื้นที่รักษาความปลอดภัย
ประสานเคลียร์เส้นทางการเคลื่อนขบวน
โดยการชุมนุมครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมได้มีการนำรถกระบะติดเครื่องเสียง
เป็นเวทีประสัยมาสนับสนุนด้วยนะคะ
จากนั้นก็เริ่มมีการละปิดถนนพญาไทยฝั่งขาออก
หน้าศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ ครับ
ตั้งขบวนมวลชนบนถนนและมีการกางป้ายไวนิลหน้าขบวน
แล้วก็มีข้อความว่าหยุดก่อนรอก่อน
ลักษณะเป็นการส่งสัญญาณในการที่จะเคลื่อนขบวน
กระทั่งเวลาสักประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นค่ะ
รถติดเครื่องเสียงเคลื่อนมาจอดกลางสี่แยกสามย่าน

จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมท่านนี้คือพันธุ์ตำรวจเอก
พาติกรสอนชัยเป็นผู้กำกับสนปทุมวัน
มีการประกาศผ่านทรโขงแบบนี้นะคะ
นำประกาศเจ้าพนักงานการชุมนุมมาแจ้งให้ทราบว่า
การชุมนุมนี้ของกลุ่มผู้ชุมนุมของราศดรหกสาม
เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายเพราะไม่ได้แจ้งเจ้าพนักงานก่อน
คือถ้าเกิดว่าไปดูตามพรบการชุมนุมปี สองพันห้า
แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในมาตราสิบ

กลุ่มผู้ชุมนุมต้องมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบก่อน
แล้วต้องมีการขออนุญาตการใช้พื้นที่
ผู้กำกับสนปทุมวันบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วจึงขอให้ยุติการชุมนุม

พรกรฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเขายังไม่ฟังเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยทำให้กลุ่มมวลชนไม่พอใจค่ะ

ผู้กำกับสนปทุมวันขี้ข้าพเด็จการ
หลังจากนั้นสักครึ่งชั่วโมงให้หลังนะฮะ

กลุ่มผู้ชุมนุมก็ตั้งขบวนครับบริเวณถนนพระรามสี่
ขาเข้านะฝั่งหน้าวัดหัวลำโพงเนี่ย
รอเจ้าหน้าที่เคลียร์เส้นทางการจราจรให้
แล้วก็เริ่มเคลื่อนขบวนไปบนถนนพระรามที่สี่
่งหน้าไปที่ไหนก็ไปสถานทูตเยอรมันนะฮะ
ถนนสาธรณ์เหนือมีมวลชนเนี่ยเป็นอาสานักเรียนนักศึกษา
คล้องแขนกันเป็นแนวหน้าเดินไปไปสถานทูตเยอรมนีนะครับ
ไปถึงหน้าสถานทูตตอนหนึ่งทุ่มเดินกันอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
มีมวลชนจำนวนมากไปนั่งรอสมทบอยู่แล้วตรงนั้น
มวลชนก็เริ่มแน่นขึ้นแน่นขึ้นในพื้นที่สาธรณ์ทั้งสองฝั่ง
แกนนำเข้าเคลียร์พื้นที่หน้าสถานทูตสักครู่หนึ่งครับจากนั้น
ผู้ชุมนุมเองก็นำป้ายไวนิวขนาดใหญ่
ข้อความว่าปฏิรูปสถาบันนะก็เอาไปกางเอาไว้เลยหน้าสถานทูต
จังหวะนี้ฮะตำรวจตึงกำลังนะตั้งแถวยืนปิดบริเวณหน้าประตูของสถานทูตเอาไว้
โดยเจ้าหน้าที่สถานทูตให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมาแล้วก็ส่งตัวแทนมาสามคน
หนังสือให้กับทางสถานทูตแล้วกันเพื่อขอตรวจสอบ
นะฮะตัวแทนสามคนมีใครบ้างล่ะฮะแน่นอนนะฮะก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว
นายจตุพัฒน์หรือว่าไผ่ดาวดินนางสาวพัสราวรีคนนี้หมาย
แล้วก็นายวรินหรือว่าแบ็คเบรนนะฮะไปยื่นหนังสือต่อนาย
นายเกออกชมิชนะฮะซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
นะครับนะนี่ก็มีการยืนอ่านก่อนสักพักหนึ่งก็สามคนนี้ก็อ่านเสร็จปุ๊บก็ไปยื่น
หลังจากนั้นนะฮะทุ่มสี่สิบแกนนำได้แจกเอกสารแถลงการให้กับมวลชนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
เขามีการเตรียมทำหลายภาษาเพราะว่าแน่นอนนะฮะก็จะมีสื่อต่างชาติ
แล้วก็อยากจะให้คนต่างชาติเข้าใจในสิ่งที่มวลชนได้สื่อสารไปด้วย
แล้วก็มีการอ่านแถลงการทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมันด้วยนะ
เนื้อหาใจความให้ตรวจสอบ
ขอให้เยอรมนีตรวจสอบข้อเรียกร้องของกลุ่มราศดรที่มีการชุมนุม
เรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย
นี่อันนี้ก็เออมันก็เป็นอีกอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นว่า
การชุมนุมเนี่ยเขามีการทำเอกสารหลายภาษา
จริงแล้วทำเป็นภาษาก่อนนะทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ภาษา
แต่เมื่อวานที่นำมายื่นมีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็มีการเริ่มเปิดประสัย
หน้าสถานทูตเยอรมนีค่ะโดยนายอัธพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่
หนึ่งในแก่นำจากจังหวัดขอนแก่นเริ่มปราศัยเรียกร้องให้
สามปอแก๊งบูรพาวิถีเอ้ยขออภัยแก๊งบูรพาพยัคฆ์ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ฮะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ค่ะนายอัตภพลท้าให้มาจับเลยนะคะมาจับดำเนินคดีได้เลย
และตอนมาจับเนี่ยต้องปริ้นต์หมายสารมาจับด้วยนะคะ
ว่าไม่ต้องการล้มล้างสถาบันแต่ต้องการปฏิรูปสถาบัน
ให้พลเอกประยุทธ์ลาออกและมีการสัญหานายกคนใหม่เท่าที่มีอยู่
จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้ตามรัฐธรรมนูญปีหกศูนย์
แต่ละพักต้องเสนอชื่อเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพัก
ตอนนี้เหลือห้าคนนั่นแหละห้าคนนั้นแหละที่ประชาชนบอกว่าเท่าที่มีอยู่
ให้เสนอห้าคนนั้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พร้อมกับมีการตำหนิรัฐบาลว่าอย่าใช้เวทีสภาด่าประชาชน
เมื่อวานนี้เปิดประชุมสมัยวิสามันครั้งแรกวันแรก
ปรากฏว่าคือความรู้สึกของกลุ่มผู้ชุมนุมว่าเปิดมาเพื่อด่าประชาชนนะคะ
แล้วอย่าดึงฟ้ามาต่ำอย่าดึงเสื้อเหลืองมาปกป้องตัวเอง
และให้หยุดดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เขาชุมนุมอย่างสันติค่ะ
จากนั้นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะหลังจากที่แก่นำทั้งสามคน
ได้มีการยื่นหนังสือถึงเอกอัครราชทูตเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณมายหรือพัสรวรีค่ะนี่คุณผู้ชมจังหวะนี้นะ
ขึ้นปราศัยพร้อมกับแจ้งให้กลุ่มผู้ชุมนุมทราบว่า

และทางเอกอัครราชทูตเยอรมนีรับปากว่าจะส่งหนังสือให้รัฐบาล
และรัฐสภาเยอรมนีตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ตามข้อเรียกร้องในหนังสือค่ะ
ไม่ค่ะยังฝากไปถึงรัฐบาลไทยบอกว่าให้จริงใจกับประชาชน
ซึ่งหากมีความจริงใจตั้งแต่แรก
ข้อเรียกร้องของประชาชนทั้งสามข้อ
คงได้รับการตอบสนองไปแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากการบิกบังคับของรัฐบาล
ทำให้ต้องยื่นหนังสือถึงสถานทูตเยอรมนี
เพราะ ได้เคยบอกรัฐบาลไปแล้วว่า
ข้อเรียกร้องของประชาชนจะไปไกลมากกว่ารัฐบาลไทย
หากไม่ได้รับการตอบสนองจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรงค่ะ สามทุ่มตรง

แล้วก็ขอให้ผู้ชุมนุมกำชัยชนะกลับบ้าน
เตรียมฟังประกาศนัดหมายครั้งต่อไปด้วยค่ะ ครับ